เปลี่ยนความตื่นเต้นเป็นความฮึกเหิม
ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ความต้องการหมดแล้วไม่มี
มันเกินขีดจำกัดความสามารถของคนอายุสี่ขวบ

ขอให้รู้ว่าฉันมีเธอก็พอ

นาโนก็รักแม่ด้วยนะครับ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายกรอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยกรอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
การแข่งขันรอบที่สองตอนที่แล้ว
เด็กเลือกเพลงมาโชว์ตามโจทย์เพลง
ตัวห่างไกลแต่หัวใจใกล้กัน
ได้น่ารักทั้งสองทีม
แต่ทีมที่ชนะใจกรรมการคือสมิลาพาเพลิน
ทำให้ตอนนี้มีคะแนนนำไปเป็นเก้าต่อห้าคะแนน
วันนี้เข้าสู่การแข่งขันรอบที่สาม
คะแนนในแต่ละยกจะกลายเป็นสองคะแนน
มาเอาใจช่วยเด็กกันต่อนะครับ
ใน ร้องได้ยกกำลังซ่า
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขัน
ของเด็กซ่าที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

ปรับรูปแบบการแข่งขันให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น

แถมเงินทุนปันน้ำใจก็มากยิ่งขึ้นตามไปด้วย

จะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึง
แสนบาท

เพราะมีทุนปลอบใจกลับไปเหมือนกันถึง

และวันนี้นะครับมีท่านคณะกรรมการสามท่านนะครับ
รอให้คะแนนและรอตัดสินน้องอยู่นะครับ
ก็คือคุณหอยเสนาหอยพี่ฝนฝนธนสุนทรและพี่ไอซ์สลันยูครับ

ตอนนี้เราเดินทางกันมาถึงในรอบที่สามแล้ว
และในรอบที่สามนี้นะครับกติกาก็จะเปลี่ยนไป
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้นพร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังคือสี่คะแนน
ต้องจับตาดูให้ดีว่ากรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
เป็นไงบ้างครับพร้อมที่จะสู้ใหม่ไหม

ในยกนี้นะครับที่จะเปิดศึกกันใหม่นี่

มีจุดสนใจอะไรบ้างครับสำหรับสองทีมนี้ครับ
สำหรับในยกนี้นะครับป๊อปกับร็อกชนกันครับ

หรือยังคะ

ทีมใครเอ่ย

ทีมนี้ โอ้โห อ่าเชิญ

มากครับ

ก่อนครับ อ้าว อ้าว

ยิงชุบ

เป็นคนร้องก่อนนะครับ

แล้วเพลง

ตื่นเต้นอยู่ไหมเนี่ย

มากเพราะฉะนั้นคนฟัง

เข้าลึก
ปล่อยออกมา แล้ว

ไอ้ยะ พูดสิ

เข้า ออก

ใช่ไหม

เปิดศึกกับบทเพลง

เพียงพอ
เรียกประกันแล้วยังคะ

ถือว่าน้อย

ค่อยพอใจ ฉันอาจ
จะเป็นแบบนั้น

น แก่งแย่ง

ก็บาง

ว่คว้าอะไรไม่

และมันคงกว่า
เดิมก็ตั้งแต่
ที่ฉันมีเธอ

ก็ทุกวันที่

ไงก็เพียงพอ

นานานา
ดา

ฉัน
อาจจะเป็นแบบนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป
แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร ก็บังเอิญว่าฉันมีเธอ
ก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไร
มีดินให้ทรมานหวั่นไหวที่หยุด ก็มันคงกว่าเดิม
ไม่มีไม่ต้องที่ยังที่
ที่ยังแค่นี้ก็สุด
ก็ทุกวันที่มีเธอ
ฉันยังไงก็ผิด

ไม่ใช่อะพี่เขาจะกระโดดสักแค่ไหนมันก็ไม่เท่อะ
แต่อันนี้มันคือเขาเยื้องกลายขึ้นมา
คือเขาก้าวขาเขาเลยมันเท่ไปหมดเลย
เสียแต่ความมั่นใจอย่างเดียว
ถ้าเพลงไทยก้าวข้ามตรงนี้ไปได้นะ
สุดยอดอะเท่มากน่ารักมากครับ
เพลงไทยเลยมีทางเลือกสองทางในการที่จะร้องคือขึ้นไปออกเต็ปที่สูงมาก
เหมือนตอนที่เพลงไทยร้องออกมาเมื่อตะกี้
ชีวิตคนเรา

มันเลยยากมากเลยกับการที่เพลงไทยจะเลือกช่องเสียงในการร้อง
เพราะฉะนั้นปัญหาไม่ได้อยู่ที่เพลงไทยเลยนะ
ปัญหาอยู่ที่เพลงที่เพลงไทยจะต้องเลือกให้มันเข้ากับช่องเสียงของเพลงไทย
ดังนั้นถ้ามีโอกาสเลือกเพลงเลือกให้เหมาะกับช่องเสียงของเรานะครับ
ต่อจากพี่ไอซ์แล้วกันเรื่องเลือกช่องเสียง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

คือจริงๆ แล้วต้องบอกอย่างหนึ่งนะฮะเฉียบเฉียบ
เรารู้สึกเลยว่าเพลงร็อกเนี่ยจะต้องร้องด้วยความมั่นคง
บางทีการขยับตัว มันขยับตัวน่ารักอย่างที่ที่บอกแล้ว ขยับตัวได้ดีแล้ว
แต่น่าจะเลือกในจุดที่ขยับตัว บางทีร้องอย่างมั่นคงก็ได้
แต่พี่พี่สังเกตร้องเพลงไทยจะเดินอยู่ตลอดเวลา
บางทีพี่ว่าไม่จำเป็นเพราะว่าสังเกตพี่ปั๊บหลายครั้งแล้ว
พี่ปั๊บก็เป็นคนที่ชอบกระโดด แต่เขาจะกระโดดในช่วงเวลาที่เขาใช้แรงได้เหมาะสม
เพราะฉะนั้นถ้าชอบแบบนี้ลองฟังเพลงเยอะแบบเพลงร็อกนะครับ

ขอบคุณพี่หอยมากครับขอบคุณทั้งสามท่านนะครับเป็นคำแนะนำที่ดีเลยนะครับ
แต่ระหว่างที่หนูร้องร้องไปนะลูกนะมีกองเชียร์ตัวน้อยลูกตะโกนมาไอ้ย่าไอ้ย่าอยู่ตลอดเวลาเลยลูก
นาโน หนูเชียร์พี่ใช่ไหมลูกเมื่อกี้เนี้ย

แล้วหนูร้องไอยะตลอดเลยใช่ไหมลูก

หมายถึงหนูส่งพลังให้กับพี่เขาเหรอลูกเหรอ?

เอาล่ะหมดหน้าที่ของเพลงไทยแล้วนะลูกนะ
เดี๋ยวหนูจะต้องขึ้นไปฟังว่าน้องนาโนเขาจะมาแก้เกมได้ดีขนาดไหนนะครับ
ก็รอเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะลูกเนาะ

เพลงไทยยังคงพกความตื่นเวที
เพราะนี่คือรายการแรกของน้อง
ที่มายืนร้องเพลงต่อหน้าผู้คน
แต่ด้วยสปีริตก็ทำให้น้องเอาชนะความปั่นป่วนในท้องได้สำเร็จ
ฟังเพลงไทยเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับสองคนครับ

ผมว่าโชว์เนี้ยเป็นโชว์ที่ดีที่สุดของเพลงไทยเลยครับ โอ้โห
หนูคิดว่ายกนี้เป็นยกที่น่ากลัวค่ะ
เพราะว่านาโนเนี่ยใช้ความน่ารักมาเรียกคะแนนจากกรรมการไปหลายครั้งแล้วค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันครับว่านาโนจะทำได้ดีแค่ไหนครับผม
เดี๋ยวมารอชมกันครับผม
มันเกินขีดจำกัดความสามารถของคนอายุสี่ขวบ
ขอให้รู้ว่าฉันมีเธอก็พอ

นาโนก็รักแม่ด้วยนะครับ
ฉันอาจจะเป็นแบบนั้นกำลังแข่งขัน
แก่งแย่งชิงกันไป
ช่วงต่อไปถึงคิวของน้องนาโนนะครับผม
กับเพลงคนแรกที่รักนะครับ

ทำไมมาวันนี้เสียงอ่อนเสียงหวานเนี่ย

การอ่านออกเขียนได้ของเขา

สะกดคำได้เหมือนที่พี่ฝนลองภูมิไปแล้ว

เขาบอกทันทีเลยนะ
แต่นาโนเป็นเด็กพิเศษจริงครับ

คือมีลูกชิ้นผสมอยู่ด้วยนะครับ

ตอนนี้นาโนกำลังเรียนรู้ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ

เฮ้ย
ว้าว อยากกินเย็นตาโฟ

เอาได้มาเลยมามามาดูมาดูมาดู
ตามที่คณะกรรมการท่านอยากจะเห็นนะลูกนะ
โอ้โหถ้าเด็ก วาด รูปแมว มาละฮาเลยนะเอ อ หุย เก่งมากโอ้ ว้าว

อ่า แล้วหมาแล้วลูกหมา

เอาไปด่าพี่ฝนทำไมล่ะฮะ

อ่า R A T อ่า
แปลว่า มีอีกไหมมีอีกไหม หนู

เขารู้เกี่ยวกับรูปทรงเลขาคณิตเป็นภาษาอังกฤษไหม

พูดสิลูก พูดว่าอะไรวงกลม ให้พูด Circle Circle Circle.

แล้วถ้างูสามเหลี่ยม

เมื่อกี้แอบเช็คว่าถูกหรือเปล่าถูกทุกคำเลยนะ
นี่เป็นการดูยูทูปของเด็กสี่ขวบที่มีประโยชน์มากนะครับ

เวลาที่ให้ลูกบุตรหลานท่านศึกษาเนี่ยนะครับ

กำลังตกใจกับคำว่าสามเหลี่ยมของเขาตะกี้มาก ๆ เลย สำเนียงใช่
ใช่เพราะว่าแต่ที่เขาพูดอะมันเป็น triangle triangle มันคือสำเนียงแบบอเมริกันด้วยอะ คือแบบเอ๊ะไปฟังมาจากไหนวะ หรือเขามาจากใครวะ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขากำลังจะเมื่อยอยู่นะฮะ

เขาไม่ได้รู้สึกเขาเพลินๆเขา เออ เขาก็เพลินๆของเขา

คนแรก ที่รัก ครับ อ้าว ลุกบอกกันด้วยสิลูก
ลุกไปบอกลุงก็เสียหลักเหมือนกันลูกไอ้หนู อะไรนะลูก
แรกที่รักครับ คนแรกที่รัก ใครครับ ที่รัก แม่ครับ ปากหวานเหลือเกิน คุณพ่อบอกว่านาโนก่อนจะร้องเพลงน่ะอยากให้นาโนเนี่ยหนูอยากจะพูด

กันเยอะๆนะครับ น้องนาโนรักแม่

ครับในเพลงคนแรกที่รักครับ นี่ แม่มีเขียนคำพูดเข้าเพลงตัวเองไว้ก่อนด้วยนะครับนาโน
จะร้องได้กินใจแค่ไหนมาฟังพร้อมกันเลยครับ
คนแรกที่รัก ตั้งแต่เมื่อลืมตา
ไม่ว่าวันเวลาผ่านไปเท่าไรก็รักเธ
อาจไม่สมบูรณ์ อาจดูไม่เลิศเลอ
ก็ไม่ทำให้ความรักนี้ของเราน้อยลงไป
ไม่ต้องกอดกัน ทุกวันให้เหมือนใครใคร
ก็อบอุ่นใจ
เพียงหัวใจเรามีกัน
ถึงแม้ว่าจะไม่มี อย่างใครๆก็ไม่สำคัญ
ขอให้รู้ว่าฉันมีเธอก็พอ
อยากบอกว่าฉัน โชคดีที่มีเธอ
และขอเกิดที่เจอ
อย่างนี้ทุกชาติไป
อยากจะทดแทน
อย่าทำให้ภูมิใจ
ให้เธอนั้นไม่เหนื่อยเกินไปทุกคืนได้ฝันดี
ไม่ต้องกอดกัน ทุกวันให้เหมือนใครใคร
ก็อบอุ่นใจ
แค่เพียงหัวใจเรามีกัน
ถึงแม้ว่าจะไม่มี อย่างใครๆก็ไม่สำคัญ
ขอให้รู้ว่าฉันมีเธอก็

ไม่ต้องกอดกันทุกวันให้เหมือนใครใคร
ก็อบอุ่นใจ
แค่เพียงหัวใจเรามีกัน
ถึงแม้ว่าจะไม่มี อย่างใครๆก็ไม่สำคัญ
ขอให้รู้ว่าฉันมีเธอก็พอ
อยากบอกว่าฉัน โชคดีที่มีเธอ
และขอเกิดมาเจอกับเธออย่างนี้ทุกชาติไป
อยากจะทดแทน
อยากทำให้ภูมิใจ
ให้เธอนั้นไม่เหนื่อยเกินไปทุกคืนได้ฝันดี

ความรักระหว่างแม่กับลูก โอเคแม่รักนาโนนะครับ นาโนก็รักแม่ด้วยนะครับ ครับสู้ๆครับ นาโน

มันเกินขีดจำกัดความสามารถของคนอายุสี่ขวบไปมากเลย
นี่เป็นครั้งแรกที่พี่ไอซ์เห็นสิ่งมีชีวิตอายุสี่ขวบ
ในแง่ของการเรียนรู้แล้วก็การร้องเพลง

การร้องเพลงมันก็จะต้องมีเหนื่อยบ้างมีหอบบ้างมีข้อผิดพลาดบ้าง
แต่สิ่งที่มันมหัศจรรย์อีกหนึ่งอย่างคือ
เขาร้องเพลงถูกโน้ตและถูกจังหวะดนตรีเป๊ะ
ถึงแม้ว่าจะไม่มี อย่างใครๆก็ไม่สำคัญ
ขอให้รู้ว่าฉันมีเธอก็พอ
แตะโน้ตทุกตัวเลยอะ โอ้เสียงเริ่มสั่นแล้วเนี่ย อา
จะเป็นเทปที่พี่ไอ้กลับไปนั่งดูบ่อยอีกเช่นเดียวกัน

ถ้าพี่ฝนเป็นแม่นะพี่ฝนนั่งร้องไห้แล้วอะ
คือแบบมันมันปลื้มอะ ปลื้มมันตื้นตัน มีความสุข
แล้วก็เขาเปล่งออกมาเนี่ยทุกคำของเขาจริงใจหมดเลย
ไม่รู้จะติเขาตรงไหนนะแค่ที่เขายังเด็กอยู่
แค่นี้แค่นี้ยังแค่นี้ ถ้าแค่นั้นแค่นั้นจะแค่ไหนอะ

ถ้าแค่นี้แค่นี้เรายังแบบโอ้โหลำบากใจ
ถ้าแค่นั้นจะแค่ไหนคุณคิดดู
โอ้โห
สำหรับสิ่งมีชีวิตที่มีอายุห้าสิบแบบเรา
คือจริงเขาไม่ได้ร้องเหมือนผู้ใหญ่เลย
แต่ผมรู้สึกว่ามันกินใจมากกว่า
สมมุติให้ไอซ์ร้องก็จะไปดีไปเลยดีไปอีกแบบนึง
แต่นี่ไม่ไม่ได้สมบูรณ์แต่มันดูสมบูรณ์

มันจับใจฮะมันจับใจเสียงสั่นแต่โน้ตทุกตัวถูกต้องตามจังหวะทุกอย่าง
อยากบอกว่าฉัน โชคดีที่มีเธอ
และขอเกิดมาเจอกับเธออย่างนี้ทุกชาติไป
แต่สิ่งที่เขาร้องมาเขารู้สึกรักแม่ของเขาจริง
เราเลยรู้สึกไปกับเขาด้วย เยี่ยมครับ
ก่อนที่คณะกรรมการนะครับจะให้คะแนน
น้องทั้งสองคนนี้นะครับยังไม่รู้ว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะ
คะแนนสะสมในรอบนี้นะครับก็คือสองคะแนน
แต่ถ้าหากว่ามีกรรมการท่านหนึ่งท่านใดจะให้สิทธิ์ยกกำลังซ่า
นั่นหมายถึงว่าทีมนั้นจะได้สี่คะแนนเลยทันทีและจะเป็นฝ่ายชนะไปเลยนะครับ
แต่ก่อนที่จะตัดสินนั้นขอเชิญน้องทั้งสองทีมด้านหน้าเวทีครับ
คนละสไตล์กับเพลงไทยแบบนี้ กรรมการจะเทใจให้ใคร ช่วงหน้ารู้ผลครับ
และทีมที่ชนะคือ บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลย
ไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไร อยากทำให้ภูมิใจ ให้เธอนั้นไม่เหนื่อยเกินไปทุกคืนได้ฝันดี
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนด้วยครับไปกันเลยครับ

คุณมีอะไรจะพูดกับน้องก่อนไหมครับก่อนที่คณะกรรมการจะให้คะแนนครับ
น้องเพลงไทยนี่ตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือ
ความมั่นใจแค่นั้นเองนะครับผม
ถ้าตัดตรงนี้ออกไม่ได้นะครับผมว่าน้องเพลงไทยนี่จะ

Perfect นะขอบคุณครับพี่แซคครับ

ตัวกระเปี๊ยกเดียวเองผมยังแอบน้ำตาซึมเลยครับ
เห็นน้องร้องเพลงนี้แล้วก็เห็นคุณแม่ร้องไห้ครับผม
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับไม่ว่าจะผลเป็นยังไง
ทุกคนก็เป็นที่หนึ่งในใจของพี่ตลอดครับผม
ครับขอบคุณครับพี่แต๊กชุมแพรครับ
คณะกรรมการครับถ้าท่านใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่า
ท่านสามารถใช้ได้เพียงคนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ
เรายังต้องแข่งกันถึงเก้ายกนะครับในรอบนี้
แต่ยกนี้คณะกรรมการจะให้ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และทีมที่ชนะคือ
เป็นฝ่ายชนะค่ะ
เอาละครับในวันนี้นะทีมสมิลาพาเพลินนะครับ
มีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบเอ็ดคะแนน

คะแนน
คุณผู้ชมครับยกหน้าเด็กทั้งสองทีม

แล้วก็ต้องสู้กันบนเวทีเด็กซ่านี้
ร่วมกันเป็นกำลังใจในร้องได้ยกกำลังซ่า

เฮ้ยไม่ต้องเสียใจครับผมเพราะว่าน้องเพลงไทย
ยังมีสิทธิ์แก้ตัวอีกตั้งหลายยกนะครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์กับกิจกรรมร้องได้ยกกำลังซ่าและ
สัปดาห์ละสิบรางวัลร่วมสนุกและติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง
แล้วเห็นเด็กรุ่นนี้มาสืบสารเพลงแบบนี้นะ
มาหาพี่ มีคณะกรรมการหนึ่งท่านนะครับใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเกิดขึ้นแล้วครับ เอ้ย